ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใกล้ตัวและก็มีความสำคัญในยุคนี้ค่ะ
แม้แต่การท่องเที่ยวเองนะคะก็มีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
เที่ยวแบบยั่งยืนอย่าง Net Zero เองนะคะ
วันนี้ชมพู่จะพาคุณผู้ชมลงไปเที่ยวที่จังหวัดพังงาหน่อยค่ะ
ไปสัมผัสความสวยงามของท้องทะเลนะคะ แล้วก็สัมผัสวิถีชาวบ้านไปในตัวด้วย
ถือว่าครบจบในทริปเดียว ติดตามได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดพังงานอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามติดอันดับโลกแล้ว
ยังเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าชายเลนมากที่สุดในเมืองไทย
มากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่
นอกจากจะเป็นแหล่งสรรพชีวิตต่างแล้ว
ยังเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวชุมชนชายฝั่ง
รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่น่าสนใจ
เมื่อเร็วนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงา
พร้อมด้วยนายปฏิพัฒน์วาหะรักษ์หรือบังโรน
มักคุเทศกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านท่าดินแดง
หมู่ที่สี่ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
นำคณะสื่อมวลชนเที่ยวชมกิจกรรมท่องเที่ยวของชุมชน
ทั้งกิจกรรมพายเรือคายักษ์
ที่มีทีมสตาฟของชุมชนเป็นไกด์พาเที่ยว
เลาะเข้าไปในลำคลองสายเล็กสายน้อยในป่าชายเลน
ท่ามกลางระบบนิเวศและธรรมชาติที่สวยงาม
ต่อด้วยนั่งเรือหัวโทงไปยังเขาหน้ายักษ์อุทยานแห่งชาติ

หาดเขาหน้ายักษ์เป็นเวิ้งอ่าวสงบสะอาด
พื้นทรายขาวละเอียดน้ำทะเลใส
ค่อยไล่โทนจากสีเขียวอมฟ้าอ่อนๆไปสู่สีฟ้าแก่และน้ำเงินเข้มในเขตน้ำลึก
เป็นแนวชายหาดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ
ต่อด้วยการชมร่องรอยของรางแร่เหมืองเก่า
และจุดร่อนแรกของชาวบ้านในอดีต
ที่มีชาวบ้านสาธิตวิธีการร่อนแร่ดีบุก
ด้วยการเลี้ยงแบบโบราณการสาธิตการทำอาหารพื้นถิ่น
ชมแปลงปลูกผักไร้ดินหรือผักไฮโดโปนิก
พร้อมกับได้ลิ้มชิมรสสลัดผักที่เลือกเก็บจากแปลงปลูกผักปลอดสารพิษ
กล่าวถึงหมู่บ้านท่าดินแดงเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่มีการตั้งถิ่นฐานมาก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ชาวบ้านยังนับถือศาสนาอิสลาม
หลังเกิดเหตุซึนามิเมื่อปี สี่เจ็ด หมู่บ้านท่าดินแดงโดนคลื่นยักษ์ซัดระเนระนาด
ทำให้การดำเนินชีวิตของชุมชนมีการปรับเปลี่ยน
มองเห็นถึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของชุมชน
เน้นจุดขายทรัพยากรธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน จึงตั้งกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านท่าดินแดงขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาสัมผัสวิถีและธรรมชาติที่สวยงาม ในเมื่อพังงา
ความสมบูรณ์ที่พร้อมนอกเหนือจากการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
การท่องเที่ยวแบบลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ช่วยลดโลกร้อนไปในคราวเดียวกัน
เที่ยวพังงาเรียกได้ว่าได้ครบทั้งการพักผ่อน
สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้าน
ไทยรัฐทีวี รายงาน